มีเรื่องราวน่าสงสารของแม่ค้า ท้องสามเดือนครับไปทอดเฟรนช์ฟรายขายอยู่ริมสนามฟุตบอล
ปรากฏว่าลูกบอลเนี่ยมันมาร่วงตกใส่กระทะน้ำมันที่กำลังเดือดเลยอะแล้วกระเด็นใส่หน้าใส่ตาเธอครับ
แผลเวอะเลย พอไปร้องเรียนกับผู้จัดงานเขาบอกว่าอุ้ย
ผมไม่ได้อนุญาตให้คุณมาขายนะคุณฝ่าฝืนขายเองขอไม่รับผิดชอบ
ดูแผลเธอสิครับ น้ำร้อนด้วยนะฮะ คือทั้งหน้าแล้วน้ำมันนะคะ
ผู้เสียหายครับอายุสามสิบเจ็ดปีชื่อว่าคุณสุชาดาครับ
เดินทางไปแจ้งความที่สภ.เมืองระยองสภาพพันแผลเต็มหน้าเต็มแขนเลยครับ
คนเจ็บบอกว่าห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้ไปตั้งโต๊ะขายเฟรนช์ฟรายทอด
อยู่บริเวณเต็นท์อำนวยการริมสนามฟุตบอล ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดระยองครับ
กำลังทอดเฟรนด์ไฟล์อยู่เนี่ยจู่ลูกฟุตบอลเนี่ย
ที่นักฟุตบอลกำลังเตะกำลังแข่งกันในสนาม
ตกลงมาที่กระทะของเธอแล้วน้ำมันกำลังเดือดเลยตอนนั้นนะครับ
ทำให้น้ำมันที่เดือดเนี่ยกระเด็นใส่หน้าและดวงตาของเธอทั้งสองข้าง
ร้านที่เธอไปตั้งขายก็ตรงนี้นะครับริมสนามฟุตบอลแห่งหนึ่ง
เธอเจ็บปวดปวดแสบปวดร้อนมาก เจ้าหน้าที่ที่จัดการแข่งขัน
พาเธอไปส่งโรงพยาบาลเพื่อรักษาบาดแผลครับ คุณหมอบอกว่าถูกน้ำมันลวกหลายแห่ง มือนี่ก็เป็นทั้งสองข้าง
ทั้งหน้าทั้งแขนส่วนดวงตาเนี่ยต้องตรวจอย่างละเอียดอีกครั้ง
แล้วเธอกำลังท้องอ่อนๆสามเดือนด้วยครับ อยากให้ทางผู้จัดงาน
รับผิดชอบเยียวยาหน่อย เพราะว่าจู่ๆลูกบอลมาตกใส่กระทะของเธออะ
เธอก็เตรียมจะทอดขายตามปกติ แต่ผู้จัดงานอ้างว่าไม่ได้อนุญาตให้มาขาย
มาขายเองแบบนี้จึงไม่ขอรับผิดชอบครับ
ไปขายเฟรนด์ไฟล์ แล้วช่วงเวลาประมาณกี่โมง
เกิดเรื่องประมาณหกโมง ขณะนั้นที่เราขายอยู่อะ
โดนหม้อน้ำร้อนนะคะ
แล้วหม้อกระทะน้ำร้อนมันกระเด็นล่วงใส่
น้ำมันกระเด็นใส่ อ๋อน้ำมัน

ต้องการให้ผู้จัดงานเนี่ย เห็นแก่ลูกสาวหน่อยเถอะ หลานในท้อง
อีกกำลังท้องเลยอะ ยังต้องเลี้ยงลูกอีกสองคนนะ ขอให้มี
มนุษยธรรมหน่อย ถ้าหากว่าไม่ให้เข้าไปขายก็ควรจะห้ามตั้ง
แต่แรกไม่ใช่ว่าพอเกิดเรื่องแบบนี้แล้วมาอธิบายบอกว่าไม่
อนุญาตคุณมาขายเองก็เลยไม่รับผิดชอบฟังแบบนี้แล้วมัน
เจ็บปวดเหลือเกินก็ไม่รู้จะหันไปพึ่งใครก็ได้แต่ขอความ
เห็นใจวิงวอนนะครับแม่เจริญบอกแบบนี้วิงวอนเถอะช่วยเหลือหน่อยเถอะ แล้วยัง
ไม่รู้เลยว่าดวงตาของลูกเนี่ยจะหายกลับมามองเห็นได้เหมือน
เดิมหรือเปล่าเบื้องต้นครับตำรวจเนี่ยรับแจ้งความเอาไว้
ครับและจะสอบสวนอย่างละเอียดยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรม
กับทุกฝ่าย อย่างไรก็ตามเดี๋ยวคงต้องรอฟังคำชี้แจงและ
คำอธิบายจากทางฝั่งผู้จัดงานด้วยนะครับ ทันทีที่มีความ
คืบหน้ามีคำชี้แจงเพิ่มเติมจะรายงานให้ทราบต่อไปครับ